ไปดูรุ่นใหญ่สายแดนดีกว่า

ถึงจะอายุมากแล้วแต่ร่างกายยังดียังแข็งแรงเป็นแบบอย่างที่ดีสักวันหนึ่ง

น้องแพรน้องขวัญน้องโบน้องอะไรน้องขวัญก็ยังดีน้องแม่มันไม่แค่จะตายก็แล้วทำไมไม่เรียกกันไอ้นี่น้องแพรน้องเป็นน้องแพรเป็นอย่างบ้าง

ร้องเพลงนี้แล้วเต้นไปด้วย
แล้วคุณดูมากข้อเข่าคุณยายดีกว่า

อันนี้เรื่องจริง หัวเข่าผมเริ่มไม่ดีแล้ว จริง เขากายภาพบำบัดแล้วนะคุณชนะ
นี่ไงคุณยายก็ยังไหวอะ จริง คุณยายยังเต้น ยังร้องเพลงได้อยู่อะเออจริง
จริงคุณยายแข็งแรงมากแข็งแรงกว่าผมอะ
แล้วเนี่ยอยู่บนเวทีไม่มีแรงตกนะครับ
แรงดีเรียกได้ว่าโอ้โหเห็นแล้วอิจฉา
คนวัยเดียวกันยังงงเลยทำได้ยังไง
คิดดูให้ดีนะ ท่าเขา

ดูนะเห็นไหมอาลีลาแบบนี้เอามาให้ดูกันนะครับ
เรียกรอยยิ้มแล้วก็ให้ดูแบบเป็นกำลังใจนะ
สูงอายุหลายคนมองว่าตัวเองอายุเยอะแล้ว
นี่เห็นไหมเล่าตัวอย่างดี

คุณยายให้คุณยายพักหน่อยโอ้โหสุดยอดคุณยายแข็งแรงจริงไอดอลเลย
ประมาณนี้เดี๋ยวเห็นสภาพตัวเอง ถือไมค์อยู่เนี่ยเต้นอย่างเงี้ยคุณยายน่ารักนะคะรักษาสุขภาพนะ